คุณแม่ลงจากรถกะว่าแป๊บเดียวให้ลูกอยู่บนรถ
ลูกอายุขวบเศษครับพร้อมกับกุญแจรถ
พอลงไปปั๊บรถล็อก
เอาล่ะสิยังไงดีทั้งลูกและกุญแจอยู่ในรถด้วย

ลุ้นกันมากเพราะเด็กกำลังถือกุญแจอยู่ในมือ

ได้แล้วพี่ได้แล้วพี่เสียงดีใจมากครับ
น้องนาวีกดปลดล็อกได้ฮะ

จังหวะนี้จะจิ้มถูกไหมจะกดถูกปุ่มไหม

คุณแม่ดีใจมากโล่งใจที่สุดแล้วล่ะครับ

กว่านาทีนะครับกว่าจะช่วยออกมาได้
พอออกมาปั๊บเช็ดหัวก่อนเลย

คุณแม่อรัญญาอายุ ยี่สิบห้า ครับ ประสานขอความช่วยเหลือ
บอกว่าเจ้าหน้าที่ช่วยหน่อยมีเด็กติดอยู่ในรถ
จุดนี้คือบริเวณทางเข้าตลาดโนนสุวรรณครับ
อำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์
คุณแม่บอกว่าขับรถมากับลูกชายขวบเศษครับ
จอดรถกะว่าลงไปซื้อของแป๊บเดียวสามนาที
คิดว่าไม่นานก็เลยไม่ได้เอารีโมทล็อกรถเนี่ยลงไปด้วย
ก็เอาไว้บนรถลูกก็นั่งเล่นอยู่บนรถ
แป๊บเดียวเท่านั้นแหละครับรถล็อกฮะอุ้ยเปิดยังไงดีอะ
ตอนแรกคุณแม่ใช้ความพยายามบอกให้ลูกกดปลดล็อกหน่อย
แต่น้องก็ยังกดไม่ได้สักที สิบห้า นาทีผ่านไปเริ่มไม่ดีแล้ว
ตามเจ้าหน้าที่ก็แล้วกัน ลองฟังคุณแม่ฮะ พอดีว่าเอาน้องอะค่ะอยู่ในรถแล้วทีนี้ก็เอากุญแจค่ะสอดไว้ข้างในรถแล้วน้องก็คือเล่นนะคะเล่นไปเล่นมาแล้วก็กดล็อก ก็คือเขาล็อกรถของเขาไปเองเลยค่ะก่อนที่กู้ภัยจะมาค่ะก็ประมาณ
คุณแม่บอกด้วยนะครับว่าคือถ้าเปิดไม่ได้
กะว่าให้ทุบรถเลยก็ยอมเป็นรถรุ่นใหม่
การเปิดการงัดอาจจะยากหน่อยก็ต้องลุ้นสุดท้าย
กดปลดล็อกได้เอาเป็นอุทาหรณ์ครับ